ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยเฉพาะตอนบนของประเทศไทย
มีโอกาสสัมผัสกับความหนาวเย็นลมเย็นนะคะอย่างต่อเนื่อง

ก็ได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวเย็นเหมือนตอนบนของประเทศเช่นกันนะคะ
แต่หลายคนสงสัยว่าความเย็นแบบนี้จะอยู่กับเราอีกนานไหม
เพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาฤดูหนาวนั้นสั้นเหลือเกิน
เรื่องนี้ต้องไปสอบถามคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์เลยค่ะ

แต่ที่สำคัญครับเรื่องของฝนยังคงไว้วางใจไม่ได้

ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่ในระยะนี้

ในสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์
ยังคงต้องเผชิญกับความแปรปวนของลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าขนองรวมไปถึงอากาศที่
หนาวเย็นในหลายพื้นที่ละทีเดียว
โดยจากการตรวจสอบติดตามอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงสุดสัปดาห์

ยังพบว่าตอนนี้ยังคงเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนั้นมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
ในหลายจุดหลายพื้นที่ไปจนถึงวันพรุ่งนี้
ในขณะเรื่องของปัจจัยสำคัญที่นำความเย็นมาเยือนเมืองไทยของเรา
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน

นี่คือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียตครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงกลางสัปดาห์

ตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไปก็จะมีการถอยร่นกลับไปอยู่
บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
การเปลี่ยนแปลงลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับทำให้
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ยังคงมีโอกาสหนาวเย็นต่อไปได้นะครับ
ลดต่ำลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
มีโอกาสที่จะลดต่ำลงอีกประมาณ๑๓องศาเซลเซียต

ถ้าหากเราเปรียบเทียบในเช้าวันพรุ่งนี้
พบว่าเช้าวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส
สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวเช้าวันนี้ยังคงอยู่เหนือประเทศไทย

บริเวณที่มีสีฟ้าในวันพรุ่งนี้นั้น
เริ่มมีการย้อยลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ในบริเวณจังหวัดเลยหนองคายรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์
แบบนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปนะครับไปจนถึงวันพุธครับ
พบว่าบริเวณที่มีอากาศหนาวสีฟ้าสังเกตดีนะครับ
แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอุณหภูมิลดต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมนะครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการคำนวณก็พบว่า
วันนี้เองครับเป็นวันที่มีอุณหภูมิลดลงต่ำที่สุดนะครับ
หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะเขยิบสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
แต่ว่าช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเช้ายังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นกันอยู่นะครับ
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วย
สรุปว่าภาคเหนือภาคอีสานหนาว
สัปดาห์นี้อาจจะถึงแค่วันพฤหัสบดีนะคะ
แต่ว่ากรุงเทพมหานครก็ไม่กี่วันนะคะ
ต้องครับรอลุ้นใหม่หลังวันคริสต์มัสนะครับ
น่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่เข้ามาสร้างความหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ